คืออย่างที่คุณศรีสุวรรณพูดว่าเขาคิดเอาเอง
เขาคิดอย่างนั้นแต่ในมุมมองนักกฎหมายก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
พี่เกิดผมขออนุญาตสมมุติถ้าเป็นคำพูดเลยนะ
รถติดเยอะหน่อยมีม็อบไล่คนที่เรา ที่เรา ไม่ชอบ ไม่ชอบเขาเนี่ย
ก็ให้อภัยเข้าไปถือว่าเขาทำงานแทนเรา

ตัวผมผมมองว่าไม่ใช่การสนับสนุนครับ
คือโอเคแหละคำพูดมันคือการท็อกโชว์

ละเมิดกฎหมายทุกประเภทไหม อืม คนที่เขาไปทำแล้วเขาถูกจับทุกคนไหม

คุณโน๊ตพูดตรงไหนบอกว่าให้สนับสนุนไปทำผิดกฎหมาย
เอาเฉพาะถ้าการดำเนินคดีกับคนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
บอกว่าต้องตีความด้วยเคร่งครัด
ถ้อยคำไหนที่เขาไม่พูดบทบรรยัติไหนที่มันไม่มีไม่เป็นความผิด
เพราะฉะนั้นถามว่าคุณโน๊ตพูดตรงไหนว่าลงเลยลงถนนเลย
เผาได้เผาเลยเข็นฆ่ามันเข็นฆ่าได้เลย
ยึดทรัพย์สินมันพูดไหมเขาไม่ได้พูด
เขาบอกว่าให้อภัยรถมันติดนิดหน่อย
ผมยังไม่เห็นถ้อยคำไหนที่เป็นการยุโยงส่งเสริม
แต่มันอาจจะไม่ถูกหูคุณศรีสุวรรณถูกหูคุณแรมโบ้ก็แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้อยคำเหล่านั้นมันต้องบอกว่าเขาเฉพาะเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ผมถามว่าในม็อบในม็อบเองเนี่ยมีกี่กลุ่ม แล้วกลุ่มไหนอะไรที่เขาบอกว่าสนับสนุน
แล้วกลุ่มไหนที่เขาบอกว่าให้ไปทำผิดกฎหมาย
โดยปกติต้องสันนิษฐานไว้ก่อนอยู่แล้วว่าการ ก่อนลงประท้วงการม็อบต่างๆชอบด้วยกฎหมายก่อน
เพราะรัฐมนุนก็สนับสนุนว่าเป็นการชุมนุมโดยเสรีภาพ
ก็ในเมื่อชุมนุมในเสรีภาพได้ทำไมคนพูดจะสนับสนุนให้คนชุมนุมโดยเสรีภาพไม่ได้
คุณมีหลักฐานอะไรไหมว่าเขาไปบอกว่าเขาอยู่เบื้องหลัง
หรือเขากำลังสนับสนุนม็อบที่กำลังทำผิดกฎหมาย
ในมุมของทนายความเนี่ยมองว่าไม่มีมูล
ผมมองว่าในเมื่อมันไม่มีอะไรชัดเจนขนาดนั้น
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปบอกว่าเขาสนับสนุนให้ไปทำผิดกฎหมายเนี่ยอืม
การสนับสนุนให้มีม็อบมันไม่ได้แปลว่าผิดกฎหมายนะครับ

ผมก็มองว่าไม่มีมูลไม่มีองค์ประกอบความผิดใดๆทั้ง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง